มีข่าวข่าวหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจคนรักสุนัขมาก

เป็นพ่อค้าร้านนมค่ะเขาโพสต์ออกมาบอกว่า
ตามหาเจ้าของหมาเป็นหมาพันเยอรมันเชฟเพิร์ดนะคะ

หลายคนก็บอกเอ้าทำไมคุณไม่ไปช่วยมานั่งไล่ตามหาเจ้าของทำไมถ้าอาการสา

เขาบอกจะเข้าไปช่วยแล้วช่วยไม่ได้มันมีสองตัว
หนึ่งตัวถูกรถชนสาหัสอีกตัวหนึ่งเดินเฝ้าไม่ห่าง

หมาตำรวจที่คุณผู้ชมเคยเห็นกันทั่วไปส่วนใหญ่นะคะ
อีกชื่อนึงเขาเรียกกันว่าอัลเซเชียน
บลราชธานีเขาโพสต์ตามหาเจ้าของสุนัข

ถูกรถชนอาการสาหัส
อยู่หน้าร้านสุขสมนมสดตรงข้ามซอยชายางกูลสี่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
มีพลเมืองดีเนี่ยเห็นโพสต์แล้วก็รีบมาที่เกิดเหตุ

โซเชียลเองก็พยายามแชร์โพสต์ตามหาเจ้าของกันใหญ่นะคะ
ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามบอกว่าใครก็ได้อะ
เอาหมาตัวที่โดนรถชนส่งโรงพยาบาลก่อน

อันดับแรกส่งไปหาหมอก่อน
คนโพสต์เนี่ยต้นเรื่องคือนายศิวกรแพงจันทร์
เป็นพนักงานร้านนมตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าตอนประมาณสักห้าทุ่มเมื่อวานนี้
หมาสองตัวนี้มันเดินวนไปวนมาบนเกาะกลางถนน
สักพักเดียวเท่านั้นเองได้ยินเสียงดังโครม
วิ่งออกมาดูก็เห็นว่าสุนัขตัวผู้
ถูกรถชนอาการสาหัสแล้ว
คือหายใจแบบเฮือกแล้วอะค่ะ
ตัวเขากับเพื่อนวิ่งเข้าไปจะช่วยแล้วนะ
แต่สุนัขตัวเมียอีกตัวนึงที่มันอยู่ด้วยกัน

ก็เลยทำได้แค่ป้องกันพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้

โทรหาหน่วยงานแล้วค่ะไม่ใช่ไม่โทร

เพื่อจะช่วยเหลือกันนะคะ
น่าเศร้าใจค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ
ตัวที่โดนชนตัวผู้มันตายนะคะ
ซึ่งล่าสุดมีนายสมค่ะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของหมาทั้งสองตัว
เขาบอกว่าตัวผู้ที่ตายชื่อเจ้าเสือดำ
ส่วนตัวเมียที่เดินวนไปเวียนมาเนี่ยชื่อเจ้าเสือดาว
อายุสองขวบทั้งคู่เป็นสุนัขของเขาเอง

เพราะว่าปกติไม่ได้เลี้ยงปล่อยก็เลี้ยงไว้ในบ้าน
มีเพื่อนโทรมาถามว่าเห็นโพสต์นี้ใช่หมาแกหรือเปล่า
เห็นเขาก็ตกใจเลยว่าเป็นหมาเขาจริง
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เสียหมาไปแล้วตัวนึงอะนะคะ
เขาบอกเขาสะเทือนใจมากคนรักสุนัขทุกคนเห็นข่าวนี้ก็สะเทือนใจเหมือนกันค่ะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็ต้องดูแลหมาของเราดีแหละ
โทษอันนี้โทษรถไม่ได้นะเพราะว่าบนถนนไม่ใช่ที่ของสัตว์ ครับ